ผู้หญิงที่เป็นสาวชาวไทยเนี่ยนะเขาร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าตอนนี้เธอโดนเหมือนกับเป็นนกต่อชาวอังกฤษ
มีการมาหลอกลวงให้เธอออกมามานั่งคุยกันที่ร้านกาแฟ
แล้วดูนะภาพในกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
จะบอกว่าเรื่องนี้ซับซ้อนพอสมควรนะคุณนะ
ใช่ค่ะตอนแรกเธอนั่งอยู่กับผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นชาวอังกฤษนะ
แล้วสักพักหนึ่งที่เป็นลูกศรแดงนั่นน่ะสามีภรรยาชาวยูเครน
อยู่ดีมาคนนึงเหมือนกับจับแขนเธออีกคนนึงดึงกระเป๋าดึงมือถือเธอไปเลย
ตัวภรรยาเหมือนมาจับแขนเหมือนจะดึงมือถือ
ตัวของผู้ชายสามีเนี่ยโอ้โหมาหยิบกระเป๋าเธอไปเลย
แล้วทีนี้ผู้หญิงคนที่ลูกศรสีเหลืองคือผู้เสียหายนะคุณนะ
ใช่ค่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น
คลิปนี้ในกล้องวงจรปิดความยาวประมาณสามนาทีกว่า
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวกันนมลฉัดพิชาธรอายุ สี่สิบห้า ปี
เธอเอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรม
คือตอนนั้นพนักงานในร้านก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รู้แต่ว่าสองคนมาด้วยกันมานั่งอยู่ที่ร้าน
อีกสองคนก็มาด้วยกันมายื้อยุดฉุดกระชากไป
ไม่รู้ว่าใครไปเอาของของใครมาก่อนด้วยซ้ำ
นี่มันเหมือนกับเป็นการฉกกระเป๋าไปแบบซึ่งหน้าเลยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ตอนแรกนึกว่าผู้เสียหายไปเอาของคนอื่นมาหรือเปล่า
แล้วมีเจ้าของตามมาทวงคืนมาเอาคืนหรือเปล่า
คือมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายที่คนตีความได้ไงคุณ
เหมือนสองคนนี้มาทวงคืนเอาโทรศัพท์ฉันมา

แต่ตอนหลังเรื่องมันไม่ใช่เป็นแบบนั้น
ไม่ใช่เลยแล้วกลายเป็นว่าผู้ชายที่เป็นชาวอังกฤษนะคะ
ลูกศรสีฟ้านั่นน่ะคือเหมือนกับว่าเขาก็อยู่ทางฝั่ง
สามีภรรยาชาวยูเครนนะเขาก็ช่วยกัน
ทำให้ผู้เสียหายคุณกันนมลรู้สึกว่าโดนเหมือนกับโดนรุมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านกาแฟที่ถนนสายบ้านดอนเชิงทะเล

ผู้เสียหายคิดว่าสามคนนี้เป็นขบวนการเดียวกัน
ใช่เพราะว่าเธอบอกไงว่าจริงมีชาวต่างชาติวางแผน
เหมือนกับใช้ชายชาวอังกฤษเป็นนกต่อ
ลวงเธอมาให้มาเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งนี้จะคุยกันเรื่องวีซ่า
เพราะว่าเขาบอกว่าวีซ่าเธอน่ะจะหมดแล้วเอามาเจอกันร้านกาแฟนะ
พอมาถึงปั๊บเนี่ยเธอก็เจอชาวอังกฤษคนนี้ผู้ชายคนนี้
ซึ่งผู้ชายชาวอังกฤษคนนี้จริงเธอเคยเจอกันนะ
ก็ไม่ได้รู้สึกแบบเออแปลกใจอะไรก็ยังนั่งคุยกันอยู่

ใช่ทีนี้จังหวะที่เป็น สามีภรรยาลูกศรสีแดงเดินเข้ามาค่ะ
สามีภรรยาชาวยูเครนเดินมา
เอาจริงเธอก็รู้จักสามีภรรยาชาวยูเครนทั้งสองคนนะ
กำลังจะเอ่ยปากเลยเออแบบมานั่งโต๊ะเดียวกันไหม
แต่ปรากฏว่าฝ่ายผู้หญิงภรรยาชาวยูเครนเดินมา

แล้วก็บอกให้สามีเอากระเป๋าเอาโทรศัพท์เธอไปเลย
ทีนี้ค่ะจะวิ่งหนีลงบันไดไปที่ชั้นล่างของร้าน
แล้วเธอบอกว่าเธอตกใจนะทรัพย์สินของมีค่าของเธอ
ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กกระเป๋าสตางค์ยังวางอยู่บนโต๊ะอยู่เลย
นี่ยังโชคดีนะลูกค้าที่เขาอยู่ในร้าน

เพราะว่าตัวเธอเองพยายามตะโกน

ด้วยความที่โรงพักอยู่ใกล้กับคาเฟ่นี้ร้านกาแฟนี้
ตำรวจมาทันนะคะแล้วก็จับตัวเอาไว้ได้
แต่ถามว่าเงินเธอหายไปไหมเธอบอกเงินหายไป

สร้อยสองสลึงที่อยู่ในกระเป๋าก็หายไป
แล้วหลังจากที่มีการจับกลุ่มได้เนี่ยนะ
ฝั่งนั้นฝั่งชาวต่างชาติเขาขอเจรจากับเธอด้วย

พี่ครับฝั่งนู้นเขาจะขอเคลียร์
คือให้พี่รับเงินยอดตอนนี้อยู่ที่สี่แสนนะ
แต่ว่าต้องพี่ต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ

แล้วเรื่องแจ้งความไม่ไม่เห็นเราได้เซ็นอะไรเลยไม่มี

ทีนี้คดีนี้เราก็กลัวไม่คืบหน้าอีก
เพราะว่ามันเหมือนกับจะเข้าข้างต่างชาติ
เพื่อที่จะ อะไรอะผลประโยชน์หรือว่าอะไรยังไงอะคนที่

เขาติดต่อผ่านคนที่เราไว้ใจไง
ผู้เสียหายบอกว่าทุกคนลองดูคลิปดีนะ
ชายชาวอังกฤษใส่เสื้อสีขาวที่มาด้วย
พยายามที่จะฉุดจะรั้งเธอไว้อย่างเดียวเลย

ไม่ให้เธอลงไปตามพวกโจรที่ขโมยของไป

ทำไมล่ะเธอก็สงสัยทำไมต้องห้าม

พวกนั้นมันเอาของของฉันไปทำไมต้องห้ามอยู่นั่นแหละ
คุณดูห้ามขนาดใช้แรงของผู้ชายคนนี้

สงสัยอยู่ทำไมห้ามเป็นพวกเดียวกันแน่
นี่ไงจริงเหตุการณ์มันแปลกตั้งแต่อะไรอะ
เข้ามาในร้านกาแฟข้างล่างก็มีที่ว่างนะคุณสืบสกุล

เพราะชั้นสองมันรับตาคนใช่ไหมคนอยู่ไม่เยอะใช่ไหม

แต่พอหลังเกิดเหตุนะต่อให้ฝ่ายนั้นน่ะ
เขาจะขอเคลียร์เสนอเงินให้เธอสี่แสนบาท

ไม่เอาอยากให้ตำรวจดำเนินการตามขบวนการของกฎหมายเลย
เพราะว่าตัวเธอเองนะนะอยู่กับลูกสาวแค่สองคน

กลัวว่ามันจะเกิดเรื่องราวอะไรไหม
ทีนี้เลยพยายามถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหม

มันอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือเปล่า
คือเธอรับจ้างจัดการมรดกให้
แล้วตัวเธอไม่ได้เงินค่าจ้าง

ก็เลยตีตัวออกห่างจากชาวต่างชาติพวกนั้นมา
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปมทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า
ถึงได้บอกว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนเหมือนกันนะ
มันมีปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องธุรกิจกันด้วยค่ะ
ทีนี้รองผู้กำกับการสอบสวนสพเชิงทะเลเนี่ย
ตอนนี้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้ดำเนินคดีกับใคร
รวมถึงตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ดูสินี่กดเธอลงกับพื้นนะฮะ